เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลานเนี่ยโอ้โหมาช่วยหาเงินนะ

หลายคนกลัวว่าน้องจะไหลหลุดหรือเปล่า

ส่วนเรื่องให้เล่นละครจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ

หลังผมเริ่มมีงานเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้
ผมก็ดีใจจริงๆเพราะว่าเขาจะได้มีแบบ

เราหาได้ตอนเก้าขวบเขาหาได้เร็วกว่าเราอีกนะ

เพราะว่าหลานผมก็ยังเด็กมากถ้ายังเด็กแล้วแบบ

มีละครเยอะมากแต่ผมจะปฏิเสธทันที
หลายคนก็คอมเมนต์เหมือนกลัวว่าหลานจะไหลหลุดอะไรอย่างนี้

ผมจะชอบโยนชอบจับแบบเวียงแรงมากตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้

ภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ารู้แรงกัน
คือรู้ว่าหลานเป็นคนแบบไหนมีไลฟ์สไตล์แบบไหน
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยงานติดต่อเข้ามาหาน้องอาเทอร์เยอะมาก

คนดูเป็นห่วงแต่ดูอาเทอร์แล้วดูจะชอบนะ

น้อยยิ้มใหญ่ถูกใจน้าแน็กจะโยนซ้ายโยนขวาชอบหมดเลย